โอ้โหยิ่งกลางคืนนี้เขาบอกว่าเจออะไรนะก็ไม่รู้ เขาเจอหลากหลายรูปแบบนะคะ
สั่งแล้วไม่เอาของหาไม่เจออะไรเยอะแยะไปหมด
แต่ว่านุ่มคนนี้บอกว่าลูกค้าเนี่ยโทรมาเนี่ยโอ้โหไม่ได้

ไปคนเดียวครับพี่จะให้เงินผมเท่าไหร่นะครับพี่

ผมไม่เคยเลยครับ นี่ก็ไม่เคยเหมือนกันแต่แต่แต่อยากแต่อยาก แล้วให้ทำ
ยังไงบ้างครับพี่ ไม่เราแค่ อย่างเดียวก็คือจบ แล้วผมก็ได้เงินเลยเหรอ

ห้าสิบหกจริงปะ จริงครับพี่
ใหญ่ใหญ่มากด้วยครับ

ห้าร้อยได้ป่ะ
นี่ฮะเขาบอกว่าที่แรกก็จะโทรมาเหมือนกับสั่งอาหารส่งอาหารอะไรอย่างเงี้ย คุยไปคุยมาเอ๊ะไม่ใช่เขาก็เลยแกล้งแกล้งคุยดูว่าเออจะมาไม้ไหนกัน แล้วก็บันทึกเสียงเอาไว้นะครับเพื่อจะเอามาเตือนกันนะครับเขาก็ระบุข้อความนะฮะนอกจากคลิปเสียงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็บอกว่าเตือนภัยนะครับพี่น้องเสียเวลาดูสักห้านาทีใครช